คุณผู้ชมครับเรามาดูเรื่องของความรุนแรงของวัยรุ่นกันบ้างนะครับ
ตำรวจเตรียมออกหมายเรียกแก๊งวัยรุ่นจำนวน หก คน
ดักตีเด็กชายวัยสิบสามปีจนอาการสาหัสปางตายนะครับ
ขณะที่แม่เด็กวัยสิบสามปีก็เปิดเผยออกมาว่า

ชาวบ้านไม่กล้าที่จะผ่านเส้นทางนี้ในยามค่ำคืน
บอกว่าเป็นเส้นทางที่กวนวัยรุ่นนี้เขาครอบครองอยู่
ตั้งตัวเป็นผู้มีอิทธิพลในถนนเส้นนี้
คือวัยรุ่นทำแบบนี้จนผู้ใหญ่กลัว

โดยนางสาวกาญจนาไตรรัฐชาวอำเภอเมืองสุรินทร์
ร้องเรียนให้ตำรวจเร่งติดตามจับแก๊งวัยรุ่นที่ดักกลุ่มตีลูกชายของเธอ
เลือดข้างในสมอง และก็กะโหลกร้าวอาการสาหัส หลังจากเด็กชายวรเมธชมพูพื้นอายุ สิบสาม ปีลูกชายนะครับ
แก๊งวัยรุ่นแก๊งนี้ดักทำร้ายร่างกาย
ขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนมากับเพื่อน

เมื่อตอนตีหนึ่งของวันที่ ยี่สิบ มกราคม
จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณถนนสุรินกระสัง
ใกล้กับสี่แยกตัดใหม่คอโค

แล้วก็มารุมทำร้ายลูกชายของเธอ
ส่วนเพื่อนของลูกชายที่มาด้วยกัน
วิ่งหนีเอาตัวรอดไปได้นะครับ
ลูกชายนะคะไปกินข้าวที่บ้านเพื่อน
แล้วก็ ติดเล่นเกมนิดนึง

เขาไม่รู้ว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ
ซึ่งระแวกชาวบ้านแถวนั้นน่ะ
เขาไม่มีใครกล้าเที่ยวผ่านไปผ่านมาแถวนั้นนะคะ
ก็ขับรถมากับเพื่อนชื่อก้า

แล้วก็พวกนี้มันมาดักทำร้าย
ปกติมันจะดักทำร้ายคนบริเวณนั้น
คือมันมันทำเพื่อความสะใจ

เพื่อความแบบอยากโชว์อวดเบ่งว่าตัวเอง เก่ง

มอไซค์ที่ขี่มาจะเป็นสกุปปี้สีขาว
อัดสามกันมาแล้วก็เวฟสีดำแดง
อาสามามาทั้งหมดหกคน

ซึ่งเพื่อนที่อยู่ข้างหน้าชื่อยูโรเนี่ย
ได้หันกลับมาหาเพื่อนนะคะ
ซึ่งเพื่อนก็เห็นว่ารถล้มแล้ว
ทำไมถึงมาซ้อมต่ออะไรประมาณเนี้ย

บีบคอน้องจนเจ็บแถวนี้
ก็คือจับไม่ได้เจ็บตรงนี้
ก็โดนชกไปที่หน้าอย่างแรงตรง

คือโดนซ้อมต่อหลังจากที่รถล้มเสร็จ

มันมันอมหิตเกินคนนะคะ
หลังเหตุการณ์อมหิตนี่ที่เธอบอกนะ
แล้วก็เกิดกับลูกชายเธอแล้วนะครับ
คุณกาญจนาเองก็เข้าแจ้งความ

แล้วก็โพสต์เรื่องข้อมูลต่างลงเฟซบุ๊กนะฮะ

เพื่อให้ประชาชนที่ทราบช่วยกันหน่อย

ว่าจุดนี้เกิดเหตุเป็นประจำ
บางคนเสียชีวิตมาแล้วด้วยซ้ำ
บางคนเป็นผู้หญิงเกือบจะโดนฉุดไปข่มขืนนะครับ
อะตำรวจพื้นที่ว่าอย่างไรฮะ
ด้านพันธ์ตำรวจโทรัฐพงศ์พรมมี
สารวัตรสอบสวนสพเมืองสุรินทร์เจ้าของคดี

ตำรวจได้เร่งติดตามกลุ่มที่ก่อเหตุอย่างเร่งด่วน
แล้วก็ตอนนี้รู้ตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมดแล้ว

แล้วก็อยู่ระหว่างการออกหมายเรียก

และชุดสืบสวนเฝ้าประกบกลุ่มดังกล่าวไว้อยู่แล้ว

เจ้าหน้าที่ตำรวจจะส่งตำรวจสายตรวจ
เข้าไปสอดส่องถนนเส้นดังกล่าว
ให้บ่อยมากยิ่งขึ้น
ให้เป็นถนนที่ปลอดภัยเถอะนะฮะ
อย่าให้มีการมาดักกันมารวมกลุ่มกัน
แล้วก็หาเรื่องคนอื่น
อย่างที่ผู้เป็นแม่บอกว่าก็ไม่รู้เหตุเหมือนกันว่า

แต่รู้เพียงว่ามีคนแจ้งเบาะแสว่าเกิดบ่อยครั้ง
พวกนี้คือเขาไม่ได้คิดหรอกว่าเป็นใคร
ตีเลยรุมเลย
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะกลัวที่จะใช้เส้นทางนี้ใช่ไหม